คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ได้เวลาเสิร์ฟความแซ่บกันต่อนะคะ
วงการลูกทุ่งบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่หวานอย่างเดียวนะจ๊ะ
ความแซ่บก็มีเริ่มจากคนเมื่อสักครู่เลยมกรากุมภาพี่จ๊ะ
พี่จ๊ะอาสยามนั่นเองนะคะเปิดด้วยความแซ่บคุณดูอา

เว้าตรงอกนิดนึงไว้ตรงหน้าท้องนิดนึง
แต่หน้าท้องก็คือไม่มีพุงเลยแบนราบเลยนะจ๊ะ
แล้วคือไม่ได้มีแค่ภาพมุมหน้าตรงเท่านั้น

ยืมเข้ามานี่แซ่บจนเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลย
ว่างแหละรายการเวลาเยอะ หนูเล็ก
แคนดี้ เขาร้องเสียงสูงเลยบอกว่าว้าวลูกสาวนะคะแล้วก็ลูกทุ่งสาวรุ่นพี่พี่แคนดี้รากแก่นก็มา
การคอมเมนต์แบบว่าคารวะเลย
เปิดมานี่พี่ไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ
นานมาทีหลายคนเห็นจ๊ะแบบนี้ให้สิบเต็มสิบนะจ๊ะ

จ๊ะไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้
ไปต่อค่ะภาพขึ้นมากระแตอาสยามแม่จ๋า
พูดถึงลูกสาวที่จับเป็นตัวแม่เรื่องความเซ็กซี่ก็ต้องยกให้เธอเหมือนกันนะ

ว้าวว้าวว้าว

เดี๋ยวมันเสียงเหมือนชะนีไปหน่อยนะแม่

นี่แหละค่ะก็แคปชั่นก็แซ่บสุด
เธอก็เขียนว่าใส่หรือไม่ใส่ดี

แบบสไตล์สายฝออะไรอย่างนี้เอาว่าชุดไหนเธอก็เอาอยู่
ชุดสีดำก็เลิศชุดสีขาวก็รุ่งเหมือนกันนะคะ
พูดถึงชุดสีดำดิฉันมีมาประกวดหนึ่งท่าน
นั่นก็คือสาวลาล่า ขวัญนภานั่นเองนะคะนี่ค่ะ

พอหุ่นดีแล้วมันก็ต้องมีโชว์กันบ้างใช่ไหมพี่แจ๊
โชว์นิดโชว์หน่อยพอหอมปากหอมคอ
ไม่ให้เสียเปล่าไปกับการทุ่มเทออกกำลังกาย
ดูสิว่าหุ่นนางเป๊ะนางปังขนาดไหน

เรียกว่าสวยยกสวนทั้งสามคนนะคุณผู้ชม